ส่วนเรื่องของยาเสพติดก็ยังคงมีทุกวัน

ซึ่งขับรถหนีไปไกลถึงยี่สิบกิโลครับ
พังเสียหายยับทั้งคันเหมือนกันนะฮะหลังจากที่ขับรถหลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจไปไกลกว่า ยี่สิบ กิโลครับแล้วไปชนรถของตำรวจไปชนรถของประชาชนเสียหายไปทั้งหมดทั้งมวล ยี่สิบ คัน
เหตุเกิดช่วงห้าโมงเย็นของเมื่อวานนะฮะตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามนะไปพบรถคันนี้ขับมาติดไฟแดงอยู่ที่บริเวณตลาดห้าแยกมมสเก่าตำรวจก็ขับรถสามคันเข้าไปขวางเลยฮะปิดหัวปิดท้าย แสดงตัวขอตรวจค้นแต่คนร้ายเนี่ยนะฮะไปถอยรถแล้วก็ไปชนรถของตำรวจและขับรถพุ่งเข้าไปเบียดรถของตำรวจอีกสองคันด้านหน้าคือ

คนไปค้นบ้านพักไปพบยาบ้าอีกห้าพันเมตรทีเดียว

ปืนสั้นอีกสี่กระบอกกระสุนปืนอีกจำนวนหนึ่ง

ถูกรวบตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ